ไปดูอีกเรื่องหนึ่งที่ชาวบ้านเขาก็ฮือฮาเหมือนกัน
เพราะว่าเขาไปกราบไหว้แม่ไสงาม
แล้วก็มีคนโชคดีถูกรางวัลมากมายเลยล่ะค่ะ

เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนนะที่ไปแล้วจะโชคดี

อุทยานไสงามในตำบลในเมือง
อำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา
ก็มีชาวบ้านทั้งในพื้นที่นอกพื้นที่
พากันนำดอกไม้ทูบเทียนมากราบไหว้ขอโชคลาภ
จากเจ้าแม่ไสงามกันอย่างเนื่องแน่น

มีชาวบ้านในพื้นที่ตำบลรังกายใหญ่
มาขอโชคลาภปรากฏว่าดวงดีถูกรางวัลติดต่อกันถึงสามงวดเอาแล้วทีนี้
พอมีคนทราบข่าวก็เลยอยากจะโชคดีบ้าง
ก็เดินทางมาขอโชคลาภกันไม่ขาดสาย
หนึ่งในชาวบ้านที่มาที่นี่ก็คือนางแดงบุญพิมายค่ะ
บอกว่าฝันเห็นเจ้าแม่ไสงามแต่งชุดไทยมาหาเลย
แล้วก็บอกในฝันว่าจะมาให้โชคเพราะเห็นว่าเธอกำลังลำบาก
ตื่นจากความฝันก็เลยรีบเดินทางมากราบไหว้เจ้าแม่ไสงามทันทีนะคะ
ซึ่งสารเจ้าแม่ไสงามแห่งนี้เนี่ยสร้างมากว่าสามร้อยห้าสิบปี
อยู่คู่กับไสงามศักดิ์สิทธิ์นี้มานานแล้วนะคุณผู้ชม
ทุกปีค่ะทางสำนักชนรับประทานพิมาย
จะมีพิธีบวงสวงเจ้าแม่ไสงามขึ้น
แล้วก็จะว่าจ้างลิเกมาแสดง
แล้วก็เคารพบูชาเจ้าแม่ไสงามมานาน
ว่ากันว่าหลายพันปีก็ว่าได้นะคะ
แต่เรื่องของความเชื่อว่าใครโชคดีแล้วได้ถูกรางวัล

ไม่ใช่ว่ามาไหว้แล้วได้นะถูกไหมคะ
ก็ขึ้นอยู่กับบุญที่ทำมานั่นแหละ